ตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากที่มีสาวราชบุรีคนหนึ่ง
บอกว่าเธอถูกเจ้าหน้าที่สายด่วนหนึ่งหก
ล้อเลียนในช่วงเวลาความเป็นความตายที่เธอโทรแจ้งว่า
พ่อเธอหายใจไม่ออกอาการไม่ไหวแล้ว
แต่ถูกปลายสายล้อเลียนเสียงตัวเองกลับมาบอกไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
แล้วก็ทำเสียงตู้ใส่เธอแล้วก็ตัดสายเธอไปเลย
แล้วสุดท้ายพ่อเธอเสียชีวิตจริง
เรื่องนี้ผอโรงพยาบาลราชบุรีตั้งโต๊ะแถลงแล้วนะคะ

นางสาวพันวินหรือว่าน้องมีนวัยสิบแปดปี
พ่อมีอาการหายใจไม่ออกแล้วก็บอกกับเธอว่าไม่ไหวแล้ว
โทรสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าขอความช่วยเหลือ

โทรติดต่อไปรอบแรกเจ้าหน้าที่รับปกติดี

พยายามโทรติดต่อครั้งที่สองแต่ไม่ติด
ครั้งที่สามโทรติดเป็นเสียงผู้ชายรับเธอก็ถามว่า
ทำไมนานจังคะคนป่วยไม่ไหวแล้วแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
แต่ปลายสายกลับทำเสียงเหมือนล้อเลียนเธอ
แล้วก็พูดประโยคนี้ค่ะไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
ตูดตูดตูดคือทำเสียงเหมือนสายตัดอะ
แล้วก็ตัดสายไปเลยแล้วพ่อเธอตายจริงอะค่ะ
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับน้องมีนนะคะ
ไปหาเธอที่วัดดอนตะโกที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ก็เป็นสถานที่จัดงานศพคุณพ่อของเธอ
น้องมีนบอกว่าที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นเพราะว่า
ไม่สบายใจกับการสื่อสารหรือว่าพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่
บอกว่าคนรับสายน่าจะมีวุฒิภาวะมากกว่านี้
ไม่ใช่เอาความรู้สึกหรือว่าชีวิตคนมาล้อเล่น
ล่าสุดในแพทย์พิเชียนวุฒิสถิรพินโย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีแล้วก็คณะแพทย์ที่เกี่ยวข้อง
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
โดยเขาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ผู้ป่วยได้รับบริการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินตามมาตรฐาน
ก็คือทันเวลาในการออกให้บริการ
ให้บริการได้ภายในเจ็ดนาทีหลังรับแจ้งเหตุครั้งแรก
ก็คือไม่ได้ไปช้ากว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น
ส่วนกรณีที่ว่าเธอถูกเจ้าหน้าที่ปลายสายล้อเลียนเสียง
แล้วก็เหมือนกับล้อเล่นกับความรู้สึกเนี่ยนะคะผอโรงพยาบาลบอกว่าเจ้าหน้าที่ผู้รับสายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะการให้
ครั้งนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงสนทนาจากปลายสายจริงๆเขาถึงพูดไปว่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับไม่มีสัญญาณครับ
จากนั้นฝั่งเขาเองก็ได้ยินเสียงตูดแบบนี้เหมือนกัน
เขาก็เลยวางสายไปแต่เขาบอกเขาไม่ได้พูดนะ
เขาไม่ได้เป็นคนทำเสียงตู้ดเหมือนสายตัด
แต่ฝั่งน้องผู้หญิงบอกว่าผู้ชายที่รับสายเป็นคนพูด
เป็นคนพูดแล้วก็ล้อเลียนเสียงเธอด้วย
เขาก็บอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
เอาเป็นว่าโรงพยาบาลบอกว่าเบื้องต้นได้ข้อมูลมาแบบนี้
แต่มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คนนี้แล้วด้วย

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดจริงก็ได้
ก็เดี๋ยวรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงก็แล้วกัน